อีกหนึ่งเรื่องอุทาหรณ์ของคนใช้รถใช้ถนนเหมือนกัน
ปกติเวลาเราขับรถเนี่ยเราก็จะเกรงๆกลัวๆอยู่ละเข้าใกล้รถใหญ่

ทำให้ขับใกล้เขาเลยจริงกลัวเขามองไม่เห็นเรา
เหตุการณ์นี้อาจจะทำให้คุณผู้ชมต้องระวังมากขึ้นอีก

น่ากลัวไหมล่ะคุณ ดิฉันตกใจเสียงกรี๊ด

เป็นวินาทีคือสองจังหวะนะ
จังหวะแรกนี่โยกมาแล้วเอียงมาแล้ว
ใช่โยกหนึ่งรอบแบบฟืดอ้าวเบี่ยงเลนฟึบ ฟึบ โอ้โห

รอบแรกนี่เขาเป็นอะไร ใส่กลับใส่กลับนะคะ
และสักพักเนี่ยรอบที่สองที่เป็นเสียงกรี๊ดออกมานะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นนาทีชีวิตเกิดขึ้นบนถนนสายหนองคายอุดรธานี
ครับ บริเวณบ้านหนองนกเขียน
รถบรรทุก สิบแปด ล้อนี่แหละค่ะ ขนตู้คอนเทนเนอร์

จู่ๆคนขับก็ส่ายพวงมาลัยไปมานะคะ
ทำให้ส่วนที่เป็นส่วนพ่วงเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ล้ำเส้นแบ่งกลางถนนออกมาอย่างน่าหวาดเสียว

ครั้งแรกไม่โดนรถคันอื่นแต่เบี่ยงออกมา
ส่วนครั้งที่สองเนี่ยรถพ่วงตบเข้ากับรถตู้ค่ะ

ทำให้นี่แหละนี่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถนะคะ
รถตู้เสียหลักพลัดลงเกาะกลาง
แต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรมากนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าหวาดเสียวมากๆ

จังหวัดแรกแค่ไถถลายมา
จังหวะสองเบียดจนรถเขาตก
เกาะกลางเลยนะฮะ ใช่ค่ะคลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่
โพสต์ไปยังแฟนเพจชื่อดังหลายเพจ
ยอดวิวตอนนี้แสนกว่าแล้วนะคะ

คนขับรถบรรทุกเนี่ยควรเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
ขณะที่คนขับรถเล็กค่ะก็ควรเพิ่มความระมัดระวัง
ขับสวนทางหรือว่าเข้าใกล้รถบรรทุก

หลายคนสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะคนขับรถสิบแปดล้อคันนี้เนี่ย

เพราะว่าเขาขับสายไปสายมาหน้าหวัดเสียวนะคะ
จนกระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วมันสองครั้ง
นอกจากนี้ค่ะทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็สอบถามไปยัง
ร้อยตำรวจเอกบุญจันทร์ชัยชาตินะคะรองสารวัตร
สอบสวนสพเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าเบื้องต้นทางผู้ประกอบการรถตู้มาแจ้งความไว้แล้ว
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบทะเบียนรถบรรทุกอยู่
เพื่อจะได้ทราบว่าใครเป็นเจ้าของรถบรรทุกต่อไปค่ะ

หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าคนขับรถบรรทุกหลับในหรือเปล่า
เพราะว่าสายหลายครั้งแล้ว
ตอนนี้หลายคนอาจจะต้องเดินทางออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
บอกแล้วว่าเราจะเกาะติดคุณผู้ชมไม่ไปไหนแน่นอน